ครับมาดูข่าวกันต่อที่นครราชศรีมาคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่เขาสนที่กำลังกันจับกลุ่ม
ขบวนการลักลอบ ค้าลิงสมแหครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับจะส่งไปนู่นให้ในทุนจีนนะครับ
ไปทำเมนูเปิบพิษดารฮะ

คือเขาก็กระดิกกระดิกอยู่นะ เหรอ
ตั้งแต่
โอ้ยมันอาการไม่ค่อยดีคุณวรพรคุณผู้ชม

ครับตำรวจกองกำกับการสาม
กองบังคับการการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศ.
นะครับร่วมกับตำรวจท้องที่หลายจังหวัดเลยนะ
จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ร่วมกันวางแผนจับกลุ่มนะครับขบวนการลักลอบค้าลิงแสม สี่สิบเจ็ด
ตัวไอ้ตัวนี้อาการไม่ค่อยดี
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลนะครับจากนั้นก็จะส่งลิงสมัยทั้งหมด
ไปที่ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียวอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมคุณวรพร
เจ้าหน้าที่เขาทราบข้อมูลบอกว่าจะมีการลักลอบขนลิงสมัยข้ามประเทศ

เมื่อคืนนี้ตีสองเจอรถต้องสงสัยสองคัน
อยู่ในพื้นที่ของอำเภอโนนสูง
รถคันแรกเนี่ยคอยขับสังเกตการณ์นะส่วนคันที่สองเนี่ยลำเลียง
พอได้จังหวะครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าจับ
เข้าจับได้นายกิจสนะแล้วก็นายกริตยา
ผู้ต้องหาให้การว่ารับลิงนะครับมาจากอุทยานแห่งชาติเขาตะครอง

ค่าจ้างนะหมื่นเจ็ดแล้วก็เอาลิงเนี่ยไปส่งที่ชายแดนหนองคาย
ไม่ทราบว่าคนจ้างเป็นใครไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผู้ว่าจ้างเลย
บทลงโทษก็คือคุณผู้ชมครับเอากรณีครอบครองก่อนนะ
ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตในจำคุกห้าปีปรับห้าแสนบาท

แต่ถ้าเอามาค้ามาขายโอ้โหจำคุกสิบปีฮะ
ปรับหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
คุณผู้ชมครับไอ้ขบวนการแบบนี้มันจะส่งของต่อกันไปทอด
ส่งกุญแจรถส่งของกันไปทอด
เจ้าของคนสั่งซื้อไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก
จะส่งไปสุดที่หนองคายและจะส่งข้ามประเทศเพื่อนบ้านไป
จนถึงจีนคุณผู้ชมฮะออเดอร์ตัวละหมื่น

คาดว่าก็เอาไปเปิดพิษดารเลยเลยล่ะครับ
โดยเฉพาะสมองของมันใครเคยดูคลิปแล้วน่าสงสารมันจริงฮะ
ก็ถือว่าช่วยได้รอดพ้นนะคะ
แต่เส้นทางกว่าจะได้กลับคืนสู่ป่าคงอีกยาวค่ะเพราะ
ว่าก็ต้องไปเป็นลิงของกลาง นะคะ ใช่
แต่เนี่ยค่ะบทลงโทษก็รุนแรงพอสมควรเลยค่ะ